สู้ต่อนะ โอเคครับ ไปเจอหนูนาดำนะครับ
เรามีกำลังใจดีไหมตอนนี้
กำลังใจดี
เราพร้อมยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไหม?

ครับเดี๋ยวไป ไป ตามนี้ เขา สู้คดีต่อเนาะ เราไม่

วันนี้ไม่ได้มีคดีของสมคิดพุ่มพวงที่มีความคืบหน้าอะไรที่จะทำให้ข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลง
หรือว่ามีเหตุอะไรที่จะต่างไปจากเดิมมากนัก
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาอีกคดีหนึ่งที่รีรีรอรอกันอยู่ในช่วง สองสาม วันนี้ว่าอยากจะคุยถึงนะคะ
ก็คือความคืบหน้าของคดีลาลาเบลค่ะ
ขั้นตอนเนี่ยคือไปถึงศาลแล้วนะคะทั้งสองจุดนะคะทั้งในพื้นที่ในกรุงเทพนะคะก็เป็นศาลธนบุรีนะคะ
แล้วก็พื้นที่ที่นนทบุรีก็เป็นสารนนท์นะคะ
ทีนี้วันนี้ที่เราจะคุยกันก็บอกเลยค่ะว่าก็คือชวนอาจารย์ไว้หลายวันแล้ว
เมื่อวานนี้อาจารย์ปรเมฆมาคุยเรื่องสมคิดพุ่มพวงก่อนนะคะ
แต่วันนี้มางานโดยตรงเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็จะมาอธิบายให้ฟังค่ะว่าดูจากสำนวนที่มาทั้งหมดแล้ว
ซึ่งตอนนั้นที่เราคุยกันกับครอบครัวและรวมถึงเพื่อนสนิทนะคะแล้วก็ทนายของลาลาเบลเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นก็ยังมีอยู่หลายเรื่องทีเดียวที่ทางครอบครัวของลาลาเบลนะคะยังติดใจอยู่ว่าเอ๊จะมีคนแค่นี้จริงหรือที่เกี่ยวข้องนะคะ
ข้อหาจะเป็นแบบไหนมีข้อเท็จจริงบางส่วนที่เขารู้สึกว่าเมื่อให้ไปแล้วน่าจะถูกนำมาใช้ขยายผลไปถึงคนอื่นได้ด้วยไหมนะคะ
หรือว่าข้อหามากกว่าที่เป็นอยู่ตอนแรกได้หรือเปล่านะคะ
วันนี้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่าพออ่านสำนวนแล้วก็เอาเท่าที่บอกเราได้นะคะความคืบหน้าของคดีลาลาเบลไปถึงไหนแล้วนะคะ

อันนี้คือคดีอยู่ในงานสำนักอาจารย์แน่
แต่เวลาถามอาจารย์นี่ก็ยังถามในฐานะครูกฎหมายอยู่

ก็คือจริง หรือยังไงดีคะ
ตอบได้ทั้งสองอันเพราะว่าเป็นความรับผิดชอบ
เพียงแต่อธิบายรูปร่างคดี
แล้วก็ในแง่ของมุมกฎหมาย
เรียนถามรายละเอียดได้แค่ไหนในสำนวน นะครับ

แต่ว่าก็คือว่าพยายามอธิบายให้สังคมเข้าใจว่า

แต่ทีนี้ที่ที่อย่างที่เราได้ข่าวกันนะคะคือครับ
ถ้าสมมุติเราเอาคนที่ชื่อน้ำอุ่นเป็นเป้าที่เป็นเป้าที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะคะ
คือพอได้ประกันตัวจากสารทนเสร็จแล้วเนี่ย
ก็อายัดตัว ใช่ไหมคะ ครับ คือมันถูกถูกอายัดตัวที่
นทบุรีด้วยที่ที่บาง
อีกชุดหนึ่งที่เกี่ยวกับน้องเดีย พริตตี้อีกคนหนึ่งคือ น้องเดียเนี่ยข้อเท็จจริงคือมารับไม้ต่อจาก ลาลาเบล พอลาลาเบล ค่ะพริตตี้อีกคนหนึ่งอ่า อ่า
นะคนนี้มา ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเส้นเรื่องหลักของคดีที่น้ำอุ่นโดน

หนักที่สุดอยู่ที่สารทน ใช่ไหมคะ ครับ
ซึ่งอาจารย์จนถึงตอนคือก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะวันที่อาจารย์ปรเมศได้พูดคุยกับครอบครัว
แล้วก็เพื่อนแล้วก็ทนายของลาลาเบลก็ได้คุยกับสื่อหลายช่องนะคะ คุยครับ
แล้วก็มาคุยในรายการนี้ด้วยดูแล้วเนี่ยฉันจับความเอานะคะ
ก็ยังมีข้อเท็จจริงหลายอย่างณตอนนั้นที่เขาบอกว่ามันน่าจะ มีคนได้มากกว่าหกไหมอ่า หรือ ข้อเท็จจริงที่ให้รายละเอียดมากกว่าที่เป็นข่าว อืมอืมครับคืออ่าเขาก็พยายามให้แต่ว่า มันไปไม่ถึง
บางเรื่อง ครับ อาจารย์เวลาขออนุญาตแทรกอาจารย์ค่ะ เวลาที่เราบอกว่าข้อเท็จจริงไปไม่ถึงหลักฐานพยานไปไม่ถึงแปลว่าอะไรคะ คือเราไม่สามารถจะพิสูจน์ให้ศาลเห็นได้อย่างชัดแจ้ง ใช่ไหมอย่างอย่างน้องเขาไปทำงานเนี่ยได้ความว่าตอนเช้าทานข้าวอยู่กับแม่กับลูกแล้วไปทำงานก่อนจะไปทำงานก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวห้าโมงจะกลับอย่างเงี้ยใช่ ไหมครับแต่ตอนที่เขาชวน ค่ะ
เขาชวนอะไรไปหรือแม้คนอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็มันยังไม่ชัดเจน มันไม่ชัดถึงขนาดว่าน่าเชื่อว่านะครับอย่างบอกว่าคนที่ติดต่อไปเนี่ย คนที่ ติดต่อ ไป ก็ ในหน้าก็รับ แค่ห้าร้อยเขาก็ติดต่อไปข้อเท็จจริงก็ได้ความว่าติดต่อไปชงเหล้า อะอะ ค่ะ ค่ะเหมือนเป็นใน หน้าอะค่ะ ที่คนคนที่รับอะรับว่าติดต่อไปชงเหล้าเลย entertain พูดคุยนะครับไม่ได้บอกถึง
นาดมอมเหล้า ใช่ไหม มันก็ต้องไม่มีบทสนทนานั้นเกิดขึ้นสิคะอาจารย์ โดยธรรมมัน นั่นน่ะสินั่นน่ะสิแล้วใครจะมายืนยันให้เรา คือเขา ก็เคยส่งหลายครั้งต้องเข้าใจสภาพก่อนที่ที่แห่งเนี้ย มีคนก็พูดกันนะครับว่า มันเหมือนกับการเลี่ยงสถานบริการ สถานบริการในการขายเหล้ากันหรืออะค่ะ

คนก็ติดต่อไปค่ะค่ะเหมือนเป็นในหน้าในหน้าก็รับแค่ห้าร้อยเขาก็ติดต่อไป

แม่ใช่ไหมคะหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือเป็นใครคะ อ่าจะ ค่ะซึ่งเขายืนยันว่าคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่นาฬิกา ของลาลาเบลเชื่อถือได้แม้ว่าเรียนถูกถูกไหมว่าคือการตั้งข้อสังเกตคือว่ามันมันไม่ได้ถูกบอกว่านี่คืออุปกรณ์ทางการแพทย์ เอ่อคำถามคือการรับรองคอืมจากแม่นี่แหละ บริษัทเขายืนยันมา เชื่อถือได้ครับ ไม่ใช่ วามแม่นยำโดยบริษัทซึ่งเป็นคนทำขายอะอาจารย์ เขาโทษนะคะอย่าหาว่านี้เขาก็ย่อมบอกแบบนั้นปะคะ อืม ไม่หรอกครับคืออย่าไป
คิดถึงขนาดนั้น สมมติเรามีภาพกล้องวงจรปิด ยิงกันโป้งโป้งโป้งโป้งห้านัดวงจรปิดบันทึกเวลา เชื่อไหมว่ามันตายเวลานั้น จำเป็นต้องแพทย์ยืนยันไหม ยิง รถมอเตอร์ไซค์วิ่งชนศีรษะหลุดออกไป แล้วกล้องวงจรปิดมันบอกเวลา จะต้องฟังแพทย์ไหมว่า ไม่ใช่ฟังแพทย์แพทย์นะฟังสาเหตุการตาย แต่เวลาการตายมัน
อยู่ที่กล้องวงจรปิดใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ที่ข้อมือมันก็ใช้ได้ งั้นเอาใหม่ อ่าอันนี้เดี๋ยวในศาล คงคงคงเป็นข้อต่อสู้เหมือนกันนะเรียน เชื่อว่า อาจจะเป็นข้อต่อสู้แต่ประเด็นคือว่าไม่สมมติยืนยันที่เวลาการ เสียชีวิตของลาลาเบลที่ประมาณสักห้าโมง คำถามคือว่ามันมีสาระสำคัญในการสู้ไหมคะว่า เออ ก็ก็ไม่ เป็นไร ครับไม่ เป็นไร ครับ ครับอ่า
น้ำอุ่นโดนมัดเพราะว่า ลาลาเบลเสียชีวิตตอนที่อยู่กับเขาคนเดียวหรือว่ามันอาจจะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วตอนยังอยู่ในบ้านต่างหากที่ลาลาเบลเสียชีวิตแล้วคือมันเป็น มันมีความหมายสำคัญไหมคะ อืมเฉียดมีคือคือเอาว่ามันเพิ่งออกมา มันเพิ่งออกมา เอางี้ตอนออกจากบ้านหลังนั้น ออก จากบ้านหลังนั้นก่อนขึ้นเฉียด

นี้นอกเหนือจากเรื่องของนาฬิกาแล้ว ความเห็นของหมอหรือผู้เชี่ยวชาญใดๆก็แล้วแต่นะคะอาจารย์ในการคำนวณตั้งแต่ตอนเป็นข่าวเอามาใช้รวมกัน ด้วยไหมคะ ครับ ใช้หมดทุกอย่างประกอบกันหมดแม้กระทั่งภาพที่เราเห็นว่า พาน้องก็ขึ้นลิฟต์ ก็มีพยานยืนยันสภาพอย่างนี้มันควรจะเป็นคนที่
แล้ว ใช่ไหม อ่า ทีนี้ อาจารย์อีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าตกลงแล้วลาลาเบลเนี่ยในสำนวนเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรคะ ก็จาก
สุราเมา การเมาคือการมอมแล้วจะอันนี้ ที่ที่ แอลกอฮอล์ ครับ มากเกินขนาด คือเสียชีวิตจากปริมาณ แอลกอฮอล์ ไม่ไม่มีสารเคมีอื่น ไม่มี สิ่งเสพติดอื่นไม่มีใดๆอื่นๆเลย คือมาจากปริมาณแอลกอฮอล์ใน ตัว ค่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีครับครับ อย่างคนหน้าหนาวกินเหล้าไปก็ตายได้ใช่ไหม ไม่มันมันเป็นเหตุผลของมันทีนี้ ตรงนี้มันคือหลักๆ อืม

ได้ชัด ว่า เขามีเจตนาไม่ใช่มีเจตนามีต้องการอะไรคือต้องการจะ เอามาไม่ใช่เอามาแค่ชงเหล้าอะ เออเดี๋ยวนะคะอาจารย์ถ้าสมมติพูดเอางี้นะคะเราเรามักจะเรามักจะใช้ในข่าวเนี่ยก็คือบทเออไม่ใช่ข้อความที่น้ำอุ่นคุยกับเพื่อนๆในจังหวะที่ อืม ครับ
แต่พอเอาเข้าจริงมันมีการมากกว่าการชงเล่า
นั้นก็มีว่าถ้าใครชวนลาลาเบลมาได้ก็มีรางวัลพิเศษ มันเหมือนตั้งใจอะตั้งใจแล้วมันไม่ใช่แค่ลาลาเบล เรามีพยานหลักฐานที่ก่อนไปหน้านั้นอีก สี่ห้า วันว่าพฤติการเขาเป็นยังไง
การของกลุ่มนี้เป็นยังไงนี่นี่คือคือลักษณะที่เห็น เพราะถ้าถ้าใครได้อ่าน แชทที่พนักงานสอบสวนทำเป็นเล่มมาเล่มหนา เกือบครึ่งหนึ่งของสมุดโทรศัพท์อ่านทุกหน้านะแล้วจะเข้าใจเรื่องเอง อาจารย์สรุปได้ว่าคือ
ที่ให้มา ไม่ได้มีหน้าที่แค่มาเหมือนกับ อ่าเวลาติดต่อไปบอกชงเหล้า แต่พอมาเสร็จแล้วเนี่ยในการสนทนากันก็จะพูดมีคำอยู่คำที่น่าสนใจอย่างเช่นเฮ้ยอยู่ในรถอะในรถอะเอาหลบไปข้างล่างหน่อยเดี๋ยวเขา อ่า
ว่าจัดในรถ ฟังคำนี้นะจัดในรถเลยแม้กับบางครั้งว่า
ไม่นิยมจัดกับศพ หรือจะให้พามาจัดใหม่ หรือให้จะจัดสักสี่ครั้งดีไหม แค่นี้พอเข้าใจใช่ไหมคำว่าจัดเขาหมายถึงอะไร
เข้าใจความหมายค่ะกำลังจะถามอาจารย์ว่าเออแล้วมันแล้วมันจะบอกได้ยังไงคะว่าอะอย่างเช่นมันมีบางคำ อะ โทษนะคะอันนี้ขออนุญาตเอ่อทางทางบ้านของลาลาเบลนะคะคืออย่างสมมติใช้ใช้คำพูดเรียกลาเบลว่าศพแล้วเนี่ยคำถามคือว่าโดยบริบทการคุยแล้วเนี่ยความหมายของเพื่อนเพื่อนที่คุยกันคำว่าศพในที่นี้เนี่ยเป็นการเหมือนกับล้อเพื่อการอนาจาร กันเล่นโดยที่อาจจะไม่ได้แปลว่าเขารู้แล้วว่าลาลาเบลเสียชีวิตหรือเปล่าคะ
ท้ายที่บอกรีบลากลงมาข้างล่างพ่อแม่มาตามอะไรเนี่ยแล้วคนที่เป็นนักกฎหมายบางคนก็บอกลบออกเสีย อ่า คือเวลาสืบพยานเนี่ยจะต้องสืบพวกนี้ละเอียดซึ่งซึ่งผมไม่ได้ไม่ได้มาเปิดเผยความลับในตำรวจเพราะถึงเวลาเนี่ยวันที่สิบเก้ากุมภาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมันก็ต้องตรวจเอกสารเอกสารเหล่านี้เราก็ต้องกางเพราะการสืบพยานเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่เหมือนรุ่นผมเป็นอัยการใหม่ๆปกปิดไม่ให้ใครรู้เลย เดี๋ยวนี้คดีมัน ค่ะ
เขาก็จะรู้ว่าเราจะดำเนินการอย่างไรเขาดำเนินการอย่างไรที่เหลือเนี่ยเรามีวิธีการนำเสนออย่างไรที่ให้มันเกิดความเข้าใจในภาพรวมทั้งหมด อาจารย์จากบทสนทนาเนี่ยนะคะเท่ากับว่าการที่จ้างงานลาลาเบลมาเนี่ย ไม่ได้จ้างมาแค่ข้อตกลง เอามีความน่าจะเป็นว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น โดย โดยที่ข้อความที่คุยกันว่าน่าจะให้เกิน อืม น่าจะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นอย่าง นั้น
ที่จ้างมาทำเนี่ยมันมีคนนอกเหนือจากแค่หกคนนี้ไหมคะที่รับรู้อยู่ด้วย มันมีคนนอกที่ ที่ ตาม
เข้ามาแชท มันมีการ อาจจะอาจจะมีการไลฟ์สด มีการดูเพราะพฤติกรรมก่อนหน้านั้นก็มี ใช่ไหมมีชวนพริตตี้มาดื่มเติม แล้วมีการ อนาจารหรือล่วง
ละเมิดทางเพศเปิดนู่นเปิดนี่จับนู่นจับนี่ ซึ่งมันเป็นภาพภาพที่มันได้มาเนี่ยมันไม่ได้อยู่จากของของคนที่อยู่ในนั้น แต่เป็นของคนที่อยู่ข้างนอก ไอ้ตรงนี้คือพฤติการไม่เห็นว่า
พฤติการให้เห็นว่าเขาทำเขาทำกันได้ยังไง อาจารย์ตกลงลาลาเบลเนี่ย ถูกมอมไหมคะ มอมนี่คือแค่เหล้าถูกไหมคะ มอม แค่เหล้าที่นายส่วนเห็นแค่เหล้า คุณ
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพฤติการที่ว่าคือถึงแม้ถ้าฟังจากที่อาจารย์บอกนะคะเบื้องต้น
เหตุการเสียชีวิตมันเกิดขึ้นโดยสาเหตุใดซึ่งถ้าเอาฟังแค่นี้นะคะอย่างเราฟังก็คือตั้งแต่ตอนที่อยู่ในงานคำถามคือมอมไม่มอมหรือดื่มกินเองมีความชอบพอกันแล้ว
ก็ดื่มแล้วก็อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมันก็จะมีความหมายของมันแบบหนึ่ง

เป็นข่าวนะคะสี่ร้อยกว่านะคะแล้วก็ไม่มีสารเคมีตัวอื่นไม่ว่าจะ เป็นสารเสพติดหรือใดๆก็แล้วแต่ทีนี้ในส่วนของสภาพสภาพศพของลาลาเบลเนี่ยนะคะตกลงว่าลาลาเบลถูกถูกละเมิด ถูกล่วงละเมิดทางเพศไหมคะอาจารย์ อืม ครับ ไม่ มันมันไม่ชัด แต่ว่าคุณแม่ของลาลาเบลอยากให้ดำเนินคดีข้อหานี้แต่แต่มันไม่ชัดไง
มันไม่ชัดถึงขนาดที่หมอจะยืนยันอันนี้เราต้องฟังหมอเราใช้เทคโนโลยีอื่นไม่ได้ นึกออกไหม อ่า มันต้องใช้หมอคือคุณหมอก็เขาก็ไม่ได้ยืนยันชัดแจ้งแต่เขาบอกว่ามันมีบาดแผลบาดแผลเนี่ยอาจจะน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้าง นะครับซึ่งเราก็นั่งมองแล้วถ้า อ่าต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญใช่ไหม คะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศมันก็มีปัญหานี่ปัญหาข้อกฎหมายนะถ้าสมมุติ ทำไปล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงหรือว่าข่มขืนหรือกระทำชำเรากับหญิง โดยไม่
ว่าเขาตายมันก็ไม่เป็นความผิดตามข่มขืนผู้อื่นตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบหกเพราะผู้อื่นไม่มีแล้วศพนี่คำพิพากษาฎีกา นะครับทีนี้ถ้าข่มขืนศพ แต่ความจริง ก็ไม่เป็นฐานข่มขืนศพเพราะเข้าใจว่าเป็นคนมันก็ขาดองค์ประกอบภายในอีก ตค่ะ อื มรงนี้เป็นประเด็นซึ่งคณะทำงานก็ถกเถียงกันในที่สุดเราก็สรุปว่าถ้าสมมติมีพยานหลักฐานเกี่ยว

เพราะเนื่องจากยังไม่ชัดเจนไม่ ได้รับการ ยืนยัน อ่า ทีนี้เหมือนกันค่ะเมื่อสักครู่ที่ถามอาจารย์ว่ามันต้องถูกระบุไหมว่ามันอยู่เวลาไหนเพราะว่ามันก็จะย้อนกลับไปที่ตอนนั้น ลาลาเบลขออภัยครอบครัวลาลาเบลนะคะว่าตายแล้วหรือยังถึง ถูกกระทำ ทีนี้ฉันก็เลยก็จะกลับไปคำถามใหญ่ว่ายังไงเนี่ยบริษัทนาฬิกาณ เวลานี้และเวลานี้ต้องตัดทิ้งไปก่อน ใช่ ใช่ ใช่ ยืนยันแน่ว่าเวลาที่ปรากฏคือเวลาที่บอกได้ว่าคนใส่จากไป ตอนไหนใช่ไหมคะอะทีนี้นั้นกลับมาอาจารย์ พูด ครับครับ
ถึงเรื่องมอมที่เราค้างคากันอยู่ตกลงที่บอกว่าโดนมอมเนี่ย คือก็คือเหล้านั่นแหละ แต่ทีนี้มันถูกพิสูจน์โดยอะไรคะว่าเป็นการมอมไม่ใช่ว่าลาลาเบลเหมือนกับอย่างตอนแรกที่มีข่าวนะคะอาจจะชอบพ่อกับน้ำอุ่นดื่มด้วยกันนะคะหรือว่าน้องอาจจะสนุกเองหรืออะไรก็ เล่า
แล้วแต่ คืออะไรที่บอกว่าลาลาเบลโดน เขาพูดกันเอง สี่กรมไหนบอกไม่เป็นไร อีกฝ่ายนึงจะมอมให้ตายเลยใช่ไหม มอมขนาดนี้ไปชายแดนเลยดีไหม ใช้คำนี้มาตั้งแต่ต้น อาจารย์ แต่แต่ทีนี้ค่ะเวลาทำสำนวนเรารู้ได้ยังไงว่านี่มันไม่ใช่มุกเล่นระหว่างเพื่อนแบบคุยกันเล่นแบบเขาเรียกอะไรบลัฟอะไรบลัฟกันเล่นอะไรเงี้ยแย่กันเล่น ถ้าอ่านแค่นี้มันอาจจะคิดอย่างนั้น
ต้นจนจบมันไม่ใช่อย่างนั้น เรียนถามย้ำค่ะอาจารย์เท่ากับว่าหมายถึงว่าคนที่ร่วมกันสนทนาเนี่ยคือเห็นถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะคะเท่ากับว่าคนที่ร่วมสนทนาเห็นว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติเหรอคะ นั่นแหละกำลังคิดอยู่อย่างนั้นแหละเพราะเรามีก่อนหน้านั้นอีกสาม
สี่วันมันก็เห็นเป็นอย่างนี้ไง ก่อนหน้าเกิดเหตุมันก็มีข้อเท็จจริงว่ามันเป็นอย่างนี้มีพยานพยานเราสามสิบกว่าปากเขาก็บอกอย่างนี้ คือคนที่เคยเข้าไปเขาก็บอกอย่างนี้ใช่ไหมผมเลยใช้คำว่าให้การอาจารย์และ

เป็นนายตำรวจที่ยิงเขาตายยิงสามีเขาตาย อาจารย์หม่อมหลวงไกรฤกษ์ในท่านเขียนว่าอะไรรู้ไหมฮะท่านเขียนในวินิจฉัยคำพิพากษาฎีกาไว้ว่า คดี

แล้วเวลาเราขอความร่วมมือก็ยินดี อืม อาจารย์ตอนที่ตอนที่มอมเนี่ยนะคะ โดยข้อกฎหมายที่จะเอาผิดไม่เกี่ยวแล้วว่าใครมีส่วนในการมอม แต่การมอมที่ไหน อันนี้ผิดทุกคน คือถ้าถ้าถ้ามองอย่างนี้นะคะคือข้อที่จริงก็คือว่า มอมตั้งแต่อยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใครจะนั่งอยู่ข้างๆใครจะรินให้ ใครจะตั้งใจ ครับ อืม อ่า อืม อืม ให้ให้เบลกิน
ก็แล้วแต่คือคนที่อยู่ในบ้านนั้นจะเกี่ยว นั่นนะครับเพราะเราตั้งข้อหาซ่องโจรนะตั้งข้อหาซ่องโจรหรือนวงเหนี่ยวกักขังเนี่ย ครับ ทีนี้ อันนี้เนี่ยอันนี้ค่ะอาจารย์ที่ที่มันมีมันมี มันมีออกมาเป็นข่าวลักษณะแบบนี้อันนี้เท่ากับว่าน้ำอุ่นรู้ยังคะ ตัวน้ำอุ่นรู้ยังคะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารู้หรือไม่รู้ นะไม่แน่ใจว่ารู้หรือ อ่า
ไม่รู้แต่เรามองผลของการกระทำก่อให้เกิดความตาย และการที่ไม่ให้ไปไหนอุ้มขึ้นรถอยู่ที่บ้านให้ดื่มเป็นการหน่วงเหนี่ยวกักขัง ซึ่งซึ่งกฎหมายมันก็เขียนไว้ดีนะครับว่าถ้าหน่วงเหนี่ยวกักขังแล้วเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยโทษเท่านี้นะครับแล้วก็กลับไปถึงกอืมารเป็นซ่องโจร

โต้แย้งได้ไหมคือฉันจะลองพยายามปิดช่อง คืออ้าวก็เขาอะอ้าวก็เห็นน้องก็ดื่มนี่อ่าน้องก็ดื่มไม่เห็นน้องปฏิเสธอ่าอย่างสมมุติว่าไม่เห็นผลักขวด ครับครับ

เจตนาคุณแค่ละล่วงละเมิดทางเพศกันดื่มเหล้าเพื่อความสนุกสนานแล้ว
อาจจะเล็งเห็นได้ว่าจนให้เขาไปไหนไม่ได้ ไม่ได้เล็ง
ตายนะแต่การให้ดื่มเหล้ามากจนว่าไม่มีทางไปไหนได้แล้วนั่นแหละคือหนู
เหนี่ยว อ่า อืม คุณผู้ชมคะเดี๋ยวย้ำให้ก็คือว่าเอ่อถึง จริงๆแล้วในสำนวนไม่ได้ไม่ได้พูดไปถึงว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศลาลาเบลนะคะคืออาจจะมีการตรวจร่างกายและมีการพบร่องรอยแต่ ว่าไม่สามารถจะบอกได้ว่านั่นคือการล่วงละเมิดทางเพศ อ่า อ่า อืม แบบนั้นนะ แต่ว่าเรื่องการจับ การแตะเนื้อต้องตัวก็คือการอนาจาร เราเขาพามาเพื่อการ อ่าคือ
อนาจารและกระทำอนาจาร คือลักษณะเนี่ยยังไม่เข้าข่มขืนอ่ายังไม่เข้าข้อหาข่มขืน ถูกไหมฮะ อ่า อ่าเนื่องเนื่องจากไม่ได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนโดย หมอนะคะ ต่อให้มีร่อง ยัง ยัง ยัง ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ถูกบอกเนี่ยก็ยังไม่ถึงแต่ทีนี้ยังไม่ถึงไม่ได้แปลว่าข้อหาอื่นจะเบา ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้เท่ากับว่าการมอมที่ ครับ
ต่อให้เป้าหมายอยากจะ ล่วงละเมิดเขาก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคือไม่จำเป็นต้องไปถึงก็ได้แต่ทำตอนนี้ผิดอยู่แล้ว ผิดอยู่แล้ว
ฉะนั้นการที่น้ำอุ่นจะรู้ หรือไม่รู้ว่าลาลาเบลเสียชีวิตเมื่อไหร่ อ่าหรือ ตอนที่ไปถึงคอนโดแล้วจะลากเขาขึ้นไปอุ้มเขา ครับ
กระชากลากถูไปด้วยแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่ได้มีผลเปลี่ยนข้อเท็จจริงที่ต้นทาง ไม่
ข้อโต้แย้งที่บอกไม่ผมไม่รู้ว่าน้องเป็นยังไงอ่าผมไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิตเมื่อไหร่ อ่า คือไม่ใช่ข้อโต้แย้งเรื่องที่ จะโดนตั้งแต่ต้นทาง อันนี้ไม่ได้หมายถึงน้ำอุ่นคนเดียวนะคะคือคนในบ้าน นั้นด้วย ทีนี้ เอ่อเพราะฉะนั้นการอืม อืมไม่ใช่ ไม่ใช่ ทุกคน
พิสูจน์อย่างเราดูในกล้องเนี่ยที่อย่างน้ำอุ่นเนี่ยเขาก็ออกมา อธิบายนะคะว่าทำไมเขาถึงต้องลากอะไรเงี้ยนะคะ จนกระทั่งเนี่ยค่ะสภาพที่พาขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้ว
ที่พาลงมาก่อนที่เพื่อนเขาจะมาเจอเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้นแล้ว เพราะต้นทางถูกตั้งข้อหาแล้ว ครับ แล้วผลที่เราเราฟ้องเพราะเกิดผลผลคือการตายของคน แม้ว่าจะบอกไม่ได้ตั้งใจให้ตายก็คือแน่นอนคือคงไม่มีใครมาบอกว่า ว่า ว่าจะทำอย่างนี้เพื่อให้เขาตายไม่ ใช่ อ่า แน่นอนไม่มี ไม่มี อ่าแ ต่เขา ซ่องสุมกันเนี่ยทำอะไร ที่ เขาตั้งวงกินเหล้าเนี่ย อ่า
กินเหล้าเพื่อพาผู้หญิงมาเพื่อการนั้นจะนี่ก็คือซ่องโจรแล้วไง แล้วการที่ไม่ให้เขาไปไหนเกินล่วงเว
ลาของเขาเนี่ยนะครับจนเขาอยู่ในสภาพที่อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านใช่ไหมไม่ได้เดินออกมาจากบ้านถูกอุ้มถูกลากมาแสดงว่าสิ้นสภาพ
นักศึกษาตั้งแต่อยู่ในบ้าน นั่นนะครับเริ่มเราคิดว่าตรงนั้นคือการหนุนทำให้เขาไม่สามารถมีเสรีภาพในร่างกาย แล้วผลที่เกิดคือน้องก็เสียชีวิต เอ่อ อาจารย์คะถ้ามีข้อโต้แย้งที่บอกว่า ก็ คือก็โตโตกันแล้วทั้งนั้นอะอย่างตรงนี้นะโตโตกันแล้วทั้งนั้นไม่ได้บัง
มาก็เป็นข้อตกลงส่วนเจ้าว่าจะจะเลยเถิดไปขนาดไหนก็ก็เห็นเด็กอาจจะชอบพอกัน
คือถ้ามันมีคำอธิบายชุดลักษณะแบบเนี้ยอะหรือไปก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่าไม่รู้ว่าจะอันตรายขนาดนี้คือข้อโต้แย้งแบบนี้มันมัน มันจะพิสูจน์ ยังไงในศาลอาจารย์ ผมว่าก็ก็ก็ก็ไม่เปลี่ยนรูปคดีอะ ไม่เปลี่ยนรูปคดีหรอก
ครับ ผมบอก คือมันตั้งใจจะ ต้องการคนนี้จริงๆ มันต้องการแค่ไปชงเหล้าเนี่ยต้องการ
คนคนนี้ไปชงเหล้าคุณจอมขวัญไปชงก็ได้ แต่เขาต้องการลาลาเบล แล้วมีบอกว่าถ้าคนนี้มาจาก

คนอื่นบอกว่าไม่ได้ต้องการมาจะกอดจูบลูบคลำหรือล่วงละเมิดแต่มีคนคน

การไลฟ์สดมันมีเป็นเหมือนผู้ชมจะมากกว่ามันไม่ได้ร่วมอยู่ในพฤติกรรม อ่างั้นตัดคนกลุ่มนั้นทิ้งก่อนแต่ว่ามี กลุ่มคนที่เหมือนกับ เอ่อรับรู้ไม่ได้ห้ามปรามไม่ได้ไม่ได้เตือนกันไม่ได้อันนี้ก็ไม่ถึงเหรอคะ เออ ครับ มันยังไปไม่ชัดไงเราเอาเรานั่งดูกันนั่งตรวจสำนวนกันจะมีใครที่ได้อีกไหม คือเราไม่อยากให้เกิดสภาพอย่างนี้
นะสังคมไม่ควรเป็นอย่างนี้แล้วก็พยายามดูแล้วสรุปไปสรุปมาความเห็น เสียงข้างมาก ผมว่าพิสูจน์ยาก คือการดำเนินคดีกับ
ไม่ได้ดำเนินคดีเพื่อการทดลอง เราต้องดำเนินคดีเรายอมปล่อยคนที่ไม่ดีไปสัก คนที่ไม่ชัดเจนไปสักห้าคนสิบคนแต่เอา ค่ะ

วจพยานเอกสาร หลังจากนั้นก็นัดสืบพยานผมว่า สักกลางปีหน้านิดๆก็จะได้คำพิพากษา เราก็จะดูเราก็ยังพิสูจน์ความผิดของเขาเขา ก็ต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาเ ข้าสู่กระบวนการถูกก็ถูกผิดก็ผิดก็ไม่ว่ากัน อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ และนี่คือความคืบหน้าล่าสุดของคดีลาลาเบลนะคะอัยการสั่งฟ้องค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเม ศนะคะ ขอบคุณค่ะอีกสักครู่แชทนิวส์โชว์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดี ครับ ครับสวัสดีครับ